เรื่องนี้ที่บุรีรำเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขามาร้องให้สื่อเข้าไปช่วยหน่อยค่ะ
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
เด็กคนนี้ถูกยายทำร้ายจนต้องหนีไปอยู่บ้านคนอื่น
เพราะว่ากลับบ้านดึกก็เลยโดนยายทำร้าย
ขณะที่ยายเนี่ยก็ไปคุยอีกฝั่งนึงนะคะ
ยายบอกว่าที่ต้องตีหลานเพราะหลานใจแตกแล้วก็ดุด่ายายด้วย
เอามาดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะชาวบ้านปราศาสตร์อำเภอบ้านกรวด

เป็นเด็กผู้หญิงลูกครึ่งไทยอังกฤษอยู่ชั้นมห้าอายุสิบเจ็ดปี
ถูกยายทำร้ายร่างกายจนต้องหนีไปอยู่บ้านคนอื่น
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ

ก็เล่าบอกว่าพ่อแม่แยกทางกันแล้วพ่อกลับไปอยู่อังกฤษ
ไปทำงานที่เชียงใหม่น้องอยู่กับยายมาหลายปีแล้ว
แต่พ่อแม่ก็ส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือนนะคะ
ปีหลังมาเนี่ยยายเริ่มทำร้ายร่างกายหนักขึ้น
วันที่ผ่านมาเอาหนังสือฟาด
แล้วเอาเต้าปลั๊กสามตาตีจนเต้าปลั๊กมันแตกอะน้องหัวโน
น้องบอกว่าที่โดนตีเพราะว่าไปเล่นกับเพื่อนกลับบ้านค่ำ
ยายก็ขู่ด้วยว่าถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อฟังเนี่ยจะเอาสากอะค่ะ
สากที่เอาไว้ตำน้ำพริกตีให้ตาย
น้องก็บอกอึดอัดเลยหนีไปอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่อีกหมู่หนึ่งนะคะ
จนกระทั่งชาวบ้านเขามาร้องเรียนสื่อให้มาช่วย
น้องบอกว่าไม่อยากทนอยู่ในสภาพนี้อีกแล้วค่ะ
ถ้าแบบหนูกลับช้าหรือไม่ได้บอกอะไรเขาก็จะด่าและใช้ความรุนแรงกับหนูเลยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นอาวุธอะไรครับ มือค่ะ แต่ว่ากับไม้ด้วยค่ะ แต่ว่าไอ้ช่วงนั้นหนูช่วง
กันตัวโดยการไปหาลุงข้างบ้านค่ะให้ช่วยหนูให้หนูอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ ไปคุยกับทางฝั่ง
คุณยายบ้างคุณผู้ชมคะคุณยายเนี่ยว่ายังไงทำไมถึงต้องทำร้ายกันแบบนี้นะ
คุณยายบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยตีเลยนะ หลาน เนี่ย ยาสีฟันที่ไหน
แต่ว่าพอขึ้นมปลายหลานเริ่มใจแตกเที่ยวบ่อย
กลับดึกไปไหนมาไหนไม่เคยบอกยาย
งานบ้านก็ไม่ช่วยไม่แตะเลย
พอว่ากล่าวตักเตือนก็ขึ้นเสียงแล้วด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ยายก็ต้องตีเพราะอยากให้ได้ดี
แต่เห็นหลานหนีไปอยู่บ้านคนอื่นแบบนี้ก็ไม่สบายใจ
แต่ตัวยายก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ
ดื้อบอกยากที่สุดเลยอะไรก็ไม่ทำจานอะไรก็ไม่ล้าง
เขาคบกับเพื่อนเขาน้องไม่งามเนี่ยมาได้สองเดือน
ยายก็บอกว่ารถเอ้ยกลับบ้านยังช้าหนึ่งทุ่มนะ
ช่วยยายเพราะถ้าสองทุ่มนี่มันเหลือเกินแล้วเนอะ

เรื่องของความสัมพันธ์ยายหลานเนี่ยนะคะ
หลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งพมของบุรีรัมย์
ก็คงจะต้องเข้าไปพูดคุยกันค่ะ